แม่ก็แปลกใจทำไมต้องซุกไว้ เชื่อว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์
ท่านผู้ชมครับคดีของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่มุกดาหาร
วันนี้ แปดสิบหก วันนะ แปดสิบหก วันความเคลื่อนไหวทางคดี
เราก็รอฟังความคืบหน้าจากตำรวจอยู่ทุกวันนะครับแต่วันนี้เนี่ยมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับค่ะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านกกอกบ้านกกอกที่เกิดคดีของน้องชมพู่อะครับ
อยู่ที่ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
เพราะคนที่เขาบอกว่าเขาอยากจะเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้
เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเด็กหญิงคนนี้ไปสร้างเป็นหนังเป็นละครเป็นซีรีส์เหลือเกิน
วันนี้ลงไปพื้นที่ที่บ้านกอก ใช่ไปด้วยตัวเองเลยนะคะนี่ค่ะพี่อุ๊บวิริยะนะคะ
คุณแจ๊กกะรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราก็ไปด้วย นะฮะ ใช่
เพราะพี่อู๋บอกว่าต้องไปขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก่อน
แต่มาที่บ้านกอกเนี่ยตรงจุดถนนของกกตูมเนี่ยเขาถึงบ้านลุงพลก่อน
นี่เลยได้ลงแวะเยี่ยมลุงพลก่อนนี่ฮะท่านผู้ชมครับ พี่อุ๊บวิริยะ
มาเจอลุงพลนายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่ที่บ้านของลุงพล
ค่ะ หมอปลาเพิ่งกลับไปเมื่อวาน นี่ฮะ คนแซวพี่อุ๊บหรือเปล่าล่ะ ว่า
ตกลง หมอปลากันแน่ นึกว่าหมอปลามาคือไม่ใช่อะไรนะพี่อุ๊บเขาบอก
ถ้าเขาได้รับอนุญาตให้สร้างได้บทหมอปลาถ้าหมอปลาไม่เล่น
ทองแพงบาทละสามหมื่นนะ นี่ใช้ทองจริงเปล่าเนี่ย โอ้โห
หนักคอไหมเนี่ย คอแกจะเคล็ดไหม อ่าเดี๋ยวฟังบรรยากาศตรงนี้นิดนึงนะครับ ค่ะ

ทักทายพูดคุยกับลุงพลเจ้าของบ้าน

ก็ไปทุกที่ครับสักกระเบือยันเรือลบ
ทำทุกอย่าง ไม่เจอกันวะเราก็อยู่แถวบางกะปิเนอะเออ

สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า เหรอตายแล้ว เห็น เข้ากรุงเทพตอนอายุสิบห้า เห็นรูปตอนหนุ่มๆ
เห็นรูปแล้วกรี๊ดเลยฉันเก็บไปนอนฝันแล้ว
เพราะถ้าเจอตอนนั้นได้เสร็จปั้นเป็นพระเอกแล้ว
เป็นโงเห้งขี้เกียจทำผมโงเห้งโงเห้งพี่อุ๊บ
ลุงพลต้องไปโกกผมหน่อยนึงโอเคโงเห้งเลยดี
เขาเขาจะสบายตอนอายุเยอะ
นี่ฮะสมกับฉายานักปั้นมือทอง
ใช่เขาก็จะเป็นแมวมองเป็นนักปั้นเขาปรับลุคไง
ปรับลุคปรับบุคลิกภาพ
ว่าจะต้องทำผมยังไงต้องสั่นต้องยาวสีผมอะไรแบบนี้

ถ้าเจอกันนี่เข้าสังกัดพี่อุ๊บไปแล้ว
นี่ครับทุกผู้ชมครับ คือที่คุณอุ๊บวิริยะมาในวันนี้เนี่ย
มาบ้านลุงพลเนี่ยคืออยากจะมาคุยเกี่ยวกับการที่จะสร้างภาพยนตร์ละครหรือว่าซีรีส์
ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับน้องชมพู่แล้วก็บ้านกก
จะคุยกับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ที่ยังไงต้องไปคุยกับเขาเป็นหลักก่อนเนี่ย
พี่อุ๊บบอกว่าขอแวะคุยกับลุงพลหน่อย
เพราะในบทลุงพลเนี่ยถ้าเกิดว่าตกลงแล้วสร้างกันได้นะ
ก็อยากให้ลุงพลเล่นบทลุงพลด้วยตัวเอง
หรือถ้าณขณะนี้มันยังติดขัด
มันยังไม่เหมาะมันยังสร้างไม่ได้ยังทำไม่ได้เนี่ย
ตามที่มีในทุนเขาจะออกเงินให้สร้างเนี่ยสิบล้านบาทเนี่ย

มาคุยกับลุงพลเอาไว้ก่อนก็ถือว่าเป็นการมาบอกกันไว้ก่อน
ถึงเวลาเหมาะเจาะเมื่อไหร่สบายใจเมื่อไหร่
สามารถเดินหน้าเรื่องนี้ได้อนาคตจะเป็นห้าปีสิบปี
มาคุยกันใหม่ได้แต่เอาเป็นว่าตอนนี้
ขอบอกเบื้องต้นแจ้งเบื้องต้นเอาไว้ก่อน
ก็ถือว่าได้มาเยี่ยมเยี่ยนได้มาพูดคุยนะได้มาทำความรู้จักนะฮะ
ก็อย่างที่บอกว่าเรื่องหนังมันคงจะยังไม่มีความเคลื่อนไหว
เพราะว่าคุณแม่ยังอยู่ในระหว่างการที่ไม่สบายใจ
แล้วก็คดีมันยังไม่เรียบร้อยเพราะว่ามันยังจับตัวคนร้ายไม่ได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันเรียบร้อย
หรือมีโอกาสเพราะว่า ข่าวคดีข่าวดังที่มันทำมาทำเป็นหนัง
บางทีมันสิบปียี่สิบปีถึงตอนนั้นก็อาจจะคุณแม่อาจจะเข้าใจพร้อม
เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้มันมีค่าลิขสิทธิ์ผลประโยชน์มันก็หลายหมื่นอยู่ตรงนี้นะฮะ
แล้วส่วนตอนนั้นถ้าลุงพลสี่ห้าปีลุงพลจะแก่ไปกว่านี้ไหมวะ
ยังหล่ออยู่ ได้ออกกำลังกายนะวิดพื้นวิดป่ะ
ต้องวิดพื้นอย่าวิดคนเยอะ
ทุกวันนี้ก็ต้องรอรอทางเจ้าหน้าที่เขาออกมาเปิดเผยทุกอย่าง
เราถึงจะสบายใจครับ
นี่ฮะ คือฟังซุ่มเสียงของลุงพลในวันนี้เนี่ย
ถ้าดูจากสีหน้าแววตาจะบอกว่าอยากจะเล่นหนังเล่นละครอะไรยังไงหรือไม่
ก็ไม่ใช่ว่าจะสบายใจเสียทีเดียวนะ
ค่ะก็ไม่ได้แบบยิ้มแย้มอย่างเต็มที่สักเท่าไหร่
ถึงแม้ว่าพี่อุ๊บวิริยะจะบอกแล้วว่าการจะนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์เป็นละคร
ก็ตั้งใจว่าจะรอให้จบคดีก่อนนะไม่ได้จะสร้างในวันนี้พรุ่งนี้นะ
ดูสีหน้าลุงพลในช่วงนี้ก็ดูกังวลกังวลเนอะ

ครับแม้ว่าจะมีคนมาเยี่ยมทุกวันให้กำลังใจทุกวัน
แต่ว่าก็ดูสีหน้าออกกังวลกังวลหน่อยนะครับคือลุงพลที่ได้คุยกับ คุณอุ๊บวิริยะเนี่ย
บอกว่ายังไม่สบายใจนะฮะถ้าจะไปเล่นละครอะไรในตอนนี้
คือการถ้าจะไปเล่นละครอะไรแบบนั้นจริงมันก็ต้องสบายใจ
คดีต้องผ่านไปก่อนจบไปก่อน นักข่าวที่ไปกันเยอะวันนี้นะ
คุณจักรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราก็ติดตามพี่อุ๊บวิริยะไปด้วยเนี่ย
ที่บ้านกกอกเนี่ย ก็ถามนะบอกว่าเออลุงพล กังวลใจเรื่องอะไรล่ะ
ลุงพลบอกว่า คือตอนนี้ ได้ข่าวมาว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่
เขาจะแถลงจะเปิดเผยอะไรสักเรื่องหนึ่งอืมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นด้านดีหรือด้านบวก หรือว่าจะเป็นด้านลบอะไรยังไง
แต่ก็ไม่ได้คิดถึงขั้นว่าหวยจะมาออกที่ตัวเองนะแต่ตัวเองเนี่ย
ก็ยังตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นั่นแหละ ค่ะอันนี้ลุงพลเขาก็บอกนะครับ
แต่ก็มั่นใจในกระบวนการยุติธรรมว่าสุดท้ายสำหรับตัวเอง
ผลจะออกมาเป็นด้านบวก ก็รอฟังเจ้าหน้าที่อยู่
คือพอพูดแล้วถามกันเรื่องนี้นี่โอ้โหบรรยากาศนี่เครียดเลย
เครียดเลย คุณอุ๊บวิริยะก็เลยพยายามชวนหัวเราะนะ
คุณแจ๊กกะรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเรา
ผู้ประกาศข่าวบันเทิงเราด้วยที่ไปด้วยเนี่ยก็เลยบอกโอ้โหลุงพลนี่
แต่มีหมอดูเขาทักเขาดูดวงลุงพลมานะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวหลังวันเกิดลุงพลเนี่ยลุงพลเกิดวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนะครับทุกผู้ชมครับ
อีกไม่กี่วันถึงวันคล้ายวันเกิดเนี่ยหมอดูบอกว่าสิบเจ็ดสิงหาคมหลังวันเกิดไปแล้ว
ดวงจะดีขึ้นทุกอย่างจะดีขึ้นแต่ลุงพล
แกก็ยังหน้าตาแสดงออกถึงความกังวลเรื่องคดีอยู่อะนะ อืม
อันนี้ก็ต้องเข้าใจเขาอะเนาะมันยังไม่เคลียร์เขาก็
แม้ว่าจะไม่ได้ทำไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรแต่มันก็อยากให้เคลียร์สักที
ลุงพลบอกว่า คือหมอดูทักเรื่องดวงดีหลังวันเกิด
มันก็เป็นเรื่องของหมอดูอะนะ ยังไงก็ให้อนาคตค่อยมาว่ากันก็แล้วกัน

กังวลเรื่องเรื่องการที่จะ ทางเจ้าหน้าที่เขาจะออกมาเปิดเผยในเรื่อง
เป็นด้านดีหรือว่าด้านด้านบวกด้านลบประมาณนี้ครับเพราะว่าเราก็ เราก็เชื่อในในกระบวนการยุติธรรมของตำรวจไทยเรา แสดงว่าลุงพลเนี่ยยังมีความ
กังวลว่าหวยจะออกที่เราอยู่หรือครับก็ก็ไม่ได้กังวลนะครับว่าจะออกที่เรา
แต่เพียงแต่ว่าเราก็อยากให้เรื่องต่างเนี่ยออกมาให้เป็นบวกครับ แต่มีหมอดูดูดวงให้ลุงพลบอกว่า
ถ้าพ้นวันเกิด สิบเจ็ด สิงหาทุกอย่างจะลุงพลจะแบบดีเลยรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกดีครับสำหรับคำทำนายแต่มันก็เป็นเรื่องของอนาคตครับ
หลังจากที่พบปะพูดคุยกันพอสมควรนะครับทุกผู้ชมครับ
มีการสอบถามเรื่องการจะมาเป็นดารงดาราในสังกัดกันไหมเนี่ยนะ
พี่อุ๊บวิริยะก็เลยขอถ่ายรูปด้วย นี่ฮะก็เป็นธรรมดาฮะ ค่ะ
มาเยี่ยมมาเยี่ยนกันก็ถ่ายรูปหน่อย แต่พี่อุ๊บเขาไม่ถ่ายธรรมดานะสิคะ
คุณภาคภูมิ ใกล้ชิดลุงพลซะมากขนาดนั้น
อ้าวก็เหมือนเจอบุคคลในข่าวใช่ไหม ก็อยากจะใกล้ชิดเลย
ใช่เห็นไหมนี่ฮะก็ขอกอดกันหน่อยนะ
แฟนคลับเอฟซีลุงพลหลายคนบอกเห็นแล้วอิจฉา
คุณแจ๊กกะลินก็เลยถามพี่ป้าน้าอาที่มาวันนี้
บอกเออถ้าเกิดลุงพลจะเป็นดาราเนี่ยเห็นว่ายังไงกันล่ะ

อันนี้คือคู่ขวัญเหรอคะ
เอฟซีโอเคไหมคะที่พี่อุ๊บมาวันนี้
ได้ไหมได้ไหม โอเค โอเคค่ะ โอเคค่ะ
อยากให้ลุงพลเล่นละครไหมคะ อยากให้เล่นค่ะลุงพลหล่อมากมากเลย
ตัวจริงยิ่งหล่อนะคะถ้าเห็นในทีวีหล่อตัวจริงยิ่งหล่อ
หรือเปล่าคะไม่โม้ค่ะอันนี้เรื่องจริงอยู่ในพื้นที่จริง
แล้วก็ลุงพลก็หล่อจริงแล้วก็จิตใจดีมากเลย
เขาบอกว่าพี่หนุ่มสันติศุกร์หน้าคล้ายกัน
ถ้าพี่หนุ่มเล่นพี่หนุ่มต้องลดอวบหน่อยนึง

ก็หลังจากที่ถ่ายรูปทักทายพูดคุยกันแล้วนะครับ
พี่อุ๊บเนี่ยยิ้มแบบแต่ดูหน้าลุงพลสิคะ
คุณกฎหมายสอนก็เขาก็ธรรมดา

แต่ลุงพลบอกช่วงนี้ผมก็แม่มันก็หลายเรื่อง
ดูหน้าพี่อุ๊บและเทียบกับหน้าลุงพล
รอยยิ้มแบบแตกต่างไหมล่ะ

ลุงพลก็อาจจะมีความสุขในมุมนึง

แยะแต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าเขาก็มีความกลุ้มใจอยู่
ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่เนี่ยทุกคน
มาถึงตรงนี้ทั้งทีก็ต้องเยี่ยมบ้านหน่อย ใช่

เสร็จแล้วก็เลยขอเข้าไปดูบ้านหน่อย
คุณอุ๊บวิริยะเข้าไปดูบ้านของลุงพลที่กำลังต่อเติม
ที่มีคนใจดีส่งอุปกรณ์ก่อสร้างส่งช่างมาให้
เสร็จเรียบร้อยไหมละกำแพงนี่ฉาบปูนละข้างในเทปูนไปวันก่อน
ก็นั่งกันได้แล้วนะครับคืบหน้าไปเยอะนะครับข้างในเนี่ย
กล้องวงจรปิดนี่หมอปลาก็มาติดไปให้เรียบร้อยไปแล้ว
พี่อู๋บอกว่าดูบ้านแล้วอยากดูอีกเรื่องหนึ่งดูข่าวทุกวัน ค่ะ
เข็มมาสอนทุกวันเวลามาบ้านลุงพลเนี่ยเข็มมาสอนต้องพาไปห้องน้ำ
นั่นไงคุณภาคภูมิก็ แหม นี่ แจ๊กกะรีนเข้าไปด้วย อยู่จุดข้างหลังบ้าน
ค่ะนี่ฮะ ตรงนี้ครับทุกผู้ชมครับ พี่อุ๊บบอกเอาไหนขอดูหน่อยซิ
ห้องน้ำบ้านลุงพลเนี่ยเห็นบอกว่ายังไม่เรียบร้อยเหรอ
ลุงพลบอกไว้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วไงบอกเดี๋ยวเอาบ้านให้เสร็จก่อน
ห้องน้ำสร้างตอนหลังอันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ไปดูหน่อยนะฮะบรรยากาศช่วงนี้
เข้าไปลองดูข้างในครับ ได้ได้ได้
จริงเหรออะ เป็นไงบ้างคะ ตายแล้ว ตายแล้วถ้าอาบน้ำ
ถ้าพี่อาบคงจะมีผู้ชายมาข่มขืนไหมเนี่ย จะมีไหมคะลุงพล แต่ก็ดีนะ
สะอาดดีนะ ปวดท้องไหมครับพี่อุ๊บ ไม่ปวดเลย โอเค
เดี๋ยวก็คงสำเร็จแล้วฮะแล้วตรงนี้เขาก็ทำให้ด้วยใช่ไหมฮะ
ที่ทางก็รอรอบ้านข้างในเสร็จก่อนแล้วมาต่อทางนี้
โอ้สบาย นี่ฮะ ห้องน้ำบ้านลุงพลก็ เดี๋ยวเขาจะสร้างให้เสร็จแหละ
หลังจากบ้านเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะทำห้องน้ำให้ต่อนะครับ
ก็ถ้าคุณเขียนมาสอนไปเจอลักษณะแบบนี้แล้วกลัวจะมีใครเห็นเราก็
ใช้วิธีคือเราก็หลับตา ถูกต้อง เราจะได้ไม่เห็นใคร
แต่ใครจะเห็นเราไม่เป็นไร เราก็ไม่เราก็ไม่รู้แล้วไงเราก็ไม่ต้องกังวลแล้ว
อุ๊บบอกว่าโอ้โหดูไทยรัฐนิวโชว์แล้วเนี่ย
ลุงพลร้องเพลงเพราะเหลือเกินไหนไหนมาเจอทั้งทีนี่ขอหลายอย่างมากเลยนะ
ค่ะ ขอให้ร้องเพลงให้ฟังอีกนะครับก็แน่นอนว่า
ลุงพลร้องเพลงก็ต้องมีคนที่เล่นกีต้าให้ด้วย อัพกับพล
น้องอัพจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราเอากีต้า มาเล่นให้ลุงพลร้องเพลงให้กับคณะของพี่อุ๊บวิริยะฟัง
เพลงเสมอฮะ โอ้อัพนี่ไวมากนะพูดปุ๊บลากเก้าอี้มาพร้อมกีตาร์
เขาเกิดมาเพื่อเป็นศิลปินเป็นนักดนตรีเป็นนักกีต้า พอพร้อมเลยจริง
นักร้องนำของเขาทำท่าจะร้องในกีต้าเข้ามารอก่อนเลยเห็นไหม
เดือนปี ผ่านทางชีวิต หลากหลาย ศอกซ้อนซ้ำซ้ำ คงคงซ้ำซ้ำวนวน
หลีกหนีไม่พ้นไม่หลงทาง ไอ้ทางเก่าซ้ำซ้ำไม่พ้นเดิมเดิม
เยี่ยม เยี่ยมมาก วันนี้ไป The Voice เลยดีไหมเคยเรียนร้องเพลง

ศิลปินหมู่บ้านกอกไปเลยก็ร้องตรงนี้นะแล้วก็ช่วยสังคมช่วยเหลือเด็กช่วยอะไรแล้ว
ค่ายติดต่อโอเคยังเสียยัง ยังครับยังไม่ยังไม่ได้ตอบรับครับ นะครับทานน้ำอุ่นทานไปเยอะๆแล้วก็ซ้อมโอเคเขามี

คอมีเขามีเสน่ห์ตรงลูกเอื้อนลูกคอมันสั่นรัวพริ้ว
ร้องเพลงประกอบละครได้ไหมคะคิดว่า
ได้ก็เดี๋ยวถึงตอนนั้นนะเดี๋ยวรอให้คดีเรียบร้อย
จะทำอะไรก็ทำกันเนอะตอนนั้นนะเราก็ลุยกันเต็มที่เลย
แฟนคลับก็เยอะอยู่แล้วกลัวอะไรล่ะใช่ไหมต้องเป็นงานเป็นเงินซื่อสัตย์เหมือนเดิมทุกอย่างคือลุงพลจบ นี่ เป็น commentator ด้วย อัพจิรายุสบอกว่าสนใจผมมั่ง ค่ะ ใช่ ไม่มีใครหันไปมองอัพเลยหัน
หลังให้เนี่ยเนี่ยอัพนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยผมเล่นกีตาร์ตั้งนาน เขามีตกลงแหมว่าจะเอาคีย์ไหนอะไรยังไงกันด้วย แต่ลุงพล
ก็เหนื่อยนะ ต้องรับแขกทุกวันคนไปให้กำลังใจอะไร เยอะแล้วก็ต้องติดตามความคืบหน้าทางคดีด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็จริงๆแล้วพี่อุ๊บไปบ้านหลายหลังนะคะไม่ใช่ แค่บ้านลุงพลนะคะแต่ว่าถึงบ้านลุงพลก่อน ครับโอ้ใช่ฮะ ครับ อืม
บ้านลุงพลก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามไปเรื่อย
แต่คุณแจ๊กกะรีนค่ะบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราก็ลงพื้นที่ไปด้วย
คุณแจ๊กกะรีนก็เลยไหนก็ไหนแล้วได้เจอลุงพลตัวจริง

คืบหน้ายังไงแล้วพี่มิ้วคดีชมพู่คดีน้องชมพู่คือ

แต่คุณแจ๊กกะรีนก็ไม่เคยเจอตัวจริงลุงพล
ลงพื้นที่ไปเจอเนี่ยเลยขอถามหน่อย

เดี๋ยวนี้เนี่ยนะสาว

โดยเฉพาะตอนเห็นภาพลุงพลถอดเสื้อ
ลุงพลบอกว่าเดี๋ยวจำลองเหตุการณ์
ว่าช่วงวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม

อาบน้องอาบน้ำลุงพลจำลองเหตุการณ์คล้ายจริงมาก
คือถอดเสื้อเลยไง ใช่ภาพนั้นแหละ นี่ใช่ไหม ที่ทำให้ติดูอะ
ใช่ภาพนั้นแหละครับโอ้โหแจ๊กกะรีนก็เลยถามลุงพลว่า
เขินไหมตอนนี้สาวกรี๊ดกันใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวลุงพลอาบเหมือนวันนั้นเลยนะครับผม นี่เดี๋ยวเรากำลัง
เรากำลังพาลุงพลไปห้องน้ำที่ลุงพลกำลังไปอาบน้ำครับ
ไม่เข้าตามแบบไปดูลุงพลอาบน้ำผมจะรอข้างนอกนะอันนี้ห้องน้ำของลุงพลโอเคปิดปิดไม่ถอดกางเกงครับ อ่าอาบไปเลยครับอาบไปเลยครับ ไม่ถอดครับ ก็ตินั่นแหละ ไปบิ้วลุงพลไง
ว่าถอดเลยเอาให้เหมือนจริงทุกอย่างเลย
ลุงพลก็คุณแจ๊กกะลีนถามใช่ไหม คุณแจ๊กกะรีนถาม
แล้วก็เลยเอาภาพในวันนั้นมาให้ดูอีกทีนึงนะคะ
ก็เกาะติดลุงพลถามว่าวันที่
เอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายไปเนี่ยลุงพลทำอะไรบ้าง ลุงพลจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงทุกอย่าง ครับ
เข้าห้องน้องห้องน้ำอาบน้ำก็ถอดเสื้อให้ดูแบบนี้นะคะครับ นี่นะคะ
แล้วก็ลุงพลเนี่ยค่ะ ก็มีการจับ อ่าอีกวันหนึ่งนี่ไง อีกวันหนึ่ง
ก็ที่เราแซวเรื่องซิกแพคลุงพลกันด้วยไง วันนั้นมีคนส่งเฟอร์นิเจอร์มาให้
แล้วลุงพลก็ต้องขนเฟอร์นิเจอร์หลายอย่างลุงพลขนเอง ครับ
ลุงพลถอดเสื้อขนแบบนี้เลยเนี่ย แล้วติอยู่ที่บ้านลุงพลพอดีวันนั้น

หลายคนเขาสงสัยทำไมลุงหุ่นลุงพลเนี่ยนะ
ดูหุ่นดีนะไหนไหนเบ้งหน่อยไหนเบ้งหน่อย อืม ไม่มีอะไรหรอก
กินข้าวเหมือนกันเลย กล้ามเป็นมัดมัดอุ้ยน่าจะ
ก็เนี่ยค่ะก็ภาพต่างเหล่านี้ที่เราทำข่าวมาเรื่อย
คุณแจ๊กกะรีนก็เลยถามว่าลุงพลเขินไหม

เหรอ คือเราจะชอบร้องถ้าเพลงไหนที่เราร้องแล้วมี
ลุงพลรู้สึกไงสาวกรี๊ดเยอะมากเลยอะลุงพล

เรามาอยู่จนปูนนี้แล้ว

แต่มันมีเก้งกวางก็ชอบนะลุงพล

เอาลูกไปแชร์เนี่ยรู้เรื่องไหมคะ

พี่ติป่ะพี่ติเอาไปอ๋อครับ

ที่เบ่งกล้ามและพี่ติถ่ายครับ

วันนี้ลงพื้นที่ไปเองเลย ใช่ค่ะ

กำลังใจไปเพียบเลยนะคะ

ก็คือต้องต้อนรับคนที่ไปให้กำลังใจกัน
วันนี้ตั้งแต่เช้าไปกันอย่างต่อเนื่อง

มีพระนรชิตวงศรีชาค่ะ

มามอบพระกริ่งชัยมงคลให้กับลุงพล

นามสกุลวงศรีชา

นามสกุลวงศรีชาเหมือนกัน
พระนรชิตท่านก็เลยบอกว่า

ของพระนรชิตคอควายกรัน

แต่นามสกุลคล้ายกันก็คือวงศรีชา

คือท่านไม่รู้จักกับพ่อแม่ของน้องชมพู่เป็นการส่วนตัว

นามสกุลคล้ายกัน

เสร็จเรียบร้อยก็เดินดูบ้านหลังใหม่ของลุงพล

สุดท้ายพอดูบ้านคืบหน้าไปมากแล้ว

พระนรชิตบอกว่าก็เดี๋ยวท่านจะไปบ้าน
พ่อกับแม่ของน้องชมพู่ต่อด้วยค่ะ ครับ

ผู้ที่มามอบสิ่งของ
ให้กับลุงพลป้าแตนอีกเยอะแยะไปหมดนะฮะ
เดินทางมาเองทั้งส่งมาให้นะครับ

สร้างบ้านใหม่กำลังจะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ

นะครับทุกผู้ชมครับตั้งแต่เช้าเลยนะ

นครพนมนี่นำไม้กวาดมาให้ยี่สิบอัน

นี่ฮะส่วนเสื้อที่ลุงพล

นี่มีคนส่งมาให้เดี๋ยวจะบอกอีกที

ยูตัวนี้เนี่ยนะครับส่วน
ผู้ใจดีจากจังหวัดตรังนะครับ

ขนาดสิบสามกิโลกรัมมาให้
บอกว่าเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่

พลังงานแสงอาทิตย์ด้วยที่ส่งมาให้

เป็นแผงโซล่าเซลล์แบบนี้เลย

อีกคนนึงเขาบอกเขาไม่ขอออกนามนะ

ถูกต้องห้าหมื่นเจ็ดพันบาท

โอ้โห อีกคนนึง

เครื่องซักผ้านี่นะ เรา
ถามป้าแตนป้าแตนบอกว่าโอ้โหดีใจมาก
มีคนส่งเครื่องซักผ้ามาให้

มีแต่เก่ามาก

ใช้มาแบบโอ้โหเป็นสิบปีแล้วอะ

บอกว่าเดี๋ยวนี้อยู่บ้านไหมคะ

มันหลายครั้งหลายอย่างทุกอย่างหลายอย่าง

ยังอะไรอย่างนี้คือทยอยมาเรื่อยอะไร

ครับติดได้ครับติดหน้าบ้านเนี่ยสำคัญ คนมาเนี่ย ใช่

กรุงเทพนั่นแหละ ใช่ เดี๋ยวพ่อสิทธิไทยเลยเนาะ

คันนี้ครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันบาท นี่ฮะเขาบอกว่าเขาอยู่กรุงเทพ อยู่กรุงเทพเขาส่งมาให้ โอ้โห ค่ะ
แต่ไม่ขอบอกว่าเป็นใครยังไงเนี่ยมีพนักงานเข้ามาให้ที่บ้าน
นี่ฮะ บอกว่า ตัวแทนที่เขาเอามาให้นะ บอกว่า ผู้จัดการร้านเนี่ย
เขาบอกว่ามีคนโทรมาสั่งรถจักรยานยนต์ให้กับลุงพลป้าแตน ค่ะ ร้านสาขาที่ในพื้นที่อะ
แล้วเขาก็ให้พนักงานนำมาส่งให้ คนที่เอามาส่งให้เนี่ยชื่อคุณกิติคุณถวิลไพรนะครับ
เป็นผู้จัดการร้านคุณกิติคุณบอกว่าคนใจดีคนนี้เนี่ยเป็นผู้หญิง
แต่เขาไม่ขอออกนามอะไรทั้งสิ้นโทรมาบอกว่าอยู่กรุงเทพ แล้วก็สั่งซื้อรถจักรยานยนต์
คันนี้รุ่นนี้ยี่ห้อนี้หนึ่งคันบอกว่าให้เอามาส่งให้บ้านลุงพล
เอาสเปคแบบนี้แบบนี้แบบนี้เน้นเรื่องการใช้งานเข้าป่าได้เข้าสวนได้
ประหยัดน้ำมัน ทางร้านก็แนะนำไป บอกว่าเนี่ยต้องรุ่นนี้ฮะ
ผู้หญิงผู้ใจดีคนนี้บอกโอเคตกลงรุ่นนี้เท่าไหร่คะ
ที่ร้านบอกว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ โอนเงินให้เลยครับ โอนเงินสดๆให้เลยฮะ ค่ะ
ก็โทรมาแจ้งบอกมีรถรุ่นนี้ไหมบอกว่าสีนี้บอกว่ามีครับผม
ไม่ทราบว่าจะให้ส่งที่ไหนครับบอกส่งครับที่ลุงพล
ใครก็ตกใจลุงพลไหนเนาะบอกลุงพลป้าแตนอ๋อครับ
ก็เลยบอกเออมาส่งให้หน่อยนะได้ครับพี่ก็ราคาเท่าไหร่
ก็โอนขอเลขบัญชีแล้วโอนเงินมาให้เลยครับผม
โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไง

มันเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจริงนะครับทุกผู้ชมครับ

ใครจะไปเขียนบทจะไปจัดสร้างอะไรยังไงก็มันเกิดขึ้นอย่างนี้จริง
แล้วผู้จัดการร้านที่มาส่งรถจักรยานยนต์

แค่คนสั่งบอกว่าไปส่งที่บ้านลุงพลลุงพลไหนลุงพลป้าแตนอ๋อ

แล้วเขาโอนเงินจริงนะนี่เขาเอารถมาส่งให้จริงนะฮะ
จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับห้าหมื่นเจ็ด
ลุงพลป้าแตนบอกโอ้โหพอรู้ว่ามีคนใจดี
ลั้นน้ำตาไม่อยู่เลยนะครับ

ไม่ใช่แค่เรื่องรถจักรยานยนต์คันนี้นะ
ข้าวของเต็มบ้านไปหมดอะ ทุกวันนะฮะส่งมาเนี่ยครับ
ลุงพล บอกว่าโอ้โหต้องกราบขอบพระคุณเลยเพราะว่าราคามันแพงมากห้าหมื่นเจ็ดครึ่งแสนนะ
ลุงพลตั้งใจว่าจักรยานยนต์คันนี้จะให้ลูกชายคนโตคือน้องโอมเนี่ยเอาไว้ใช้
เพราะว่าเคยคุยกันไว้
ว่าถ้าลูกชายอายุครบสิบห้าปีทำใบขับขี่รถจักรยานยนต์ได้เนี่ย
เดี๋ยวจะหาจักรยานยนต์มาให้ใช้จะได้ขี่ไปโรงเรียน
ใช้รับส่งน้องชายคนเล็กด้วย ก็เดี๋ยวจะให้น้องเนี่ยไปหัดขี่จักรยานยนต์ก่อน
จะได้ไปโรงเรียนได้รับส่งน้องกันได้ไปกันได้สองคนพี่น้อง
ลุงพลป้าแตนบอกว่าไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าต้องทำงาน
แต่ทุกวันนี้ก็ต้องห่วงลูกคอยรับส่งลูกสองคนทีนี้พี่ชายจะได้ดูแลน้องชายได้ด้วย
นี่ฮะลุงพลป้าแตนก็ทดลองขี่เลยฮะเอาเลิกเอาชัย
ลุงพลขี่ภรรยาป้าแตนนี่ซ้อนท้าย ดูจะเขินหน่อย

เอาขาตั้งลงขาตั้งลง แขนแขน ลุงพลผมอยากเห็นแบบขับเคลื่อนล้อเดียวครับ เอาเอาขาตั้ง หลบหลบ
รถ รถหลังรถหลังรถหลัง

เอาเอ๊ เอาเลยเลี้ยวเลี้ยว ป้าแตนป้าแตนกอดเลยกอดเอวหน่อย
ดีใจสุดอีกครั้งหนึ่งครับ ที่เราไม่คิดว่าเราจะได้สิ่งของที่มีค่า
ซึ่ง ทางครอบครัวก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับ
มันมันแพงนะ มันแพงมากเลย
ที่ท่านไม่ประสงค์ออกนามก็ขอให้อานิสงส์ ผลบุญที่ ท่านร่วมกันสร้าง
ก็ขอให้ส่งผลไปยังครอบครัวของทุกท่าน
ประสบผลสำเร็จ เหมือนกันกับครอบครัวที่เราได้รับ

สิ่งที่เรานำมาเสนอให้กับท่านชมเนี่ย
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่
แล้วทุกวันที่เรานำเสนอข่าวสารในคดีน้องชมพู่
เราก็พยายามติดตามความคืบหน้าในส่วนของคดีให้อยู่แล้วนะครับ
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ความเคลื่อนไหว
ความรู้สึกของบุคคลต่างที่เขาถ่ายทอดผ่านเรามา
ด้วยความเต็มใจด้วยการอนุญาตอย่างถูกต้องเนี่ย
เราถ่ายทอดให้ท่านทราบหมดนะฮะ
ที่เกิดขึ้นตรงนี้เราไม่ได้หมายความว่า
ใครถูกใครผิดใครต้องสงสัยไม่ต้องสงสัย
ใครทำอะไรไม่ทำอะไรเรื่องนั้นต้องขึ้นอยู่กับ
การทำงานสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่
ใช่ค่ะแต่ถ้าคุณผู้ชมจะลองสังเกตดูดีนะคะ
ปรากฏการณ์ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยนะคะครับ
ถ้าจะบอกว่าเริ่มต้นจากที่แม่ของน้องชมพู่
ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่าสงสัยลุงพล
สงสัยในช่วงเวลาของวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
พฤษภาคมไทม์ไลน์ของลุงพลในวันนั้นเนี่ย
ลุงพลให้ข้อมูลไม่ตรงกัน มันมีช่องว่างของเวลา ครับ
อยู่บางช่วงบางตอนที่สงสัยว่าลุงพลทำอะไรกันแน่
นับจากวันนั้นนะคะก็เกิดปรากฏการณ์ของลุงพลกับป้าแตนขึ้นมา
ก็เพราะว่าคนไปให้กำลังใจ ครับ อืมส่วนหนึ่งใช่ไหม

แต่บ้านพ่อแม่น้องชมพู่ก็มีคนมาให้กำลังใจตลอด

เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเอาตรงนี้ให้จบก่อนนะ
คือเราก็ถามลุงพลป้าแตนเรื่องนี้นะคุณเดี๋ยวมาสอน
เพราะว่าต้องยอมรับว่าของต่างเอาแค่สร้างบ้านนี่ก็ไม่คาดคิดแล้วนะ
นี่สิ่งของต่างส่งมาเยอะมาก
ลุงพลป้าแตนเปิดใจกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าพูดจริงนะจากใจจริงเลยนะ

รู้สึกว่าสิ่งของต่างที่ผู้คนส่งมาให้มอบมาให้เนี่ยมันเยอะมาก
มันเยอะเยอะเหลือเกิน จนลุงพลเคยบอกว่าถ้ามันเกินที่จะใช้เนี่ยคงจะเอาไปส่งต่อให้กับโรงเรียน
หรือไม่ก็ไปถวายวัด ค่ะ ให้คนในพื้นที่เขาได้ใช้กันด้วย
แต่ในทางกลับกันถามว่าเขาส่งมาให้แล้วถ้าไม่รับแบบเกรงใจก็ไม่ต้องเอาสิจะไปเอาของเขาทำไม
ตรงนี้มันก็ทำมันก็ทำตัวลำบากเอาพูดตรง จะไม่รับ เขาก็เสียน้ำใจ เดี๋ยวเขาก็จะหาว่าโอ้โหอุตส่าห์เอามาให้ส่งมาให้ อืม ค่ะ
หญิงหรือเปล่าทำไมไม่รับของเขาอุตส่าห์มีน้ำใจมาให้กำลังใจ
ถูกต้องมันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้เขาส่งมาก็รับเอาไว้อะไรที่ไม่ได้ใช้เกินกำลังมีมากเกินไปเดี๋ยวเอาไปส่งต่อ
อันนี้ลุงพลบอกหากไม่รับไว้ก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวเขาเสียน้ำใจ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มา
ลุงพลกับป้าแตนบอกว่า ไม่ได้ร้องขอแล้วก็ไม่เคยเปิดรับบริจาคนะครับ
เพราะฉะนั้นฝากขอบคุณไปยังทุกคนที่มีน้ำใจ

มันก็จะมีสองอย่างนะถ้าเราบอกว่าพอแล้ว
บางทีบางทีเพื่อนบอกว่ามีคนที่โทรมานะว่าถ้าเขาจะให้ด้วยใจอะไรอย่างนี้
ก็ไม่เป็นไรคือเขาให้มาเขาให้มาก็รับไว้อะไรอย่างเงี้ย
จ้ะพอเพื่อนให้เพื่อนก็จากใจที่เพื่อนอยากจะให้เรา
ถ้าเราแบบว่าหยุดนะอะไรนี้พอนี้บางทีเพื่อนก็แบบว่า
เหมือนกับเราเราเราขัดน้ำใจเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีสองอย่างอะ
แต่ว่าก็เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงเนาะ
ท่านผู้ชมครับ มีสิ่งของอีกอย่างหนึ่งที่มีคนส่งมาให้ลุงพลวันนี้
นี่ลุงพลใส่อยู่เนี่ยฮะวันนี้รับแขกทั้งวัน
ทีมดังแห่งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ซึ่งข้างหลังปักชื่อเบคแฮม
แล้วก็หมายเลขเจ็ดนักฟุตบอลคนโปรดของลุงพล
คือเมื่อวานมีคนใจดีมาหาถึงบ้านแล้วก็ซื้อเสื้อฟุตบอลมาฝาก

เพราะว่าลุงพล ลุงพลเนี่ยเขาชอบฟุตบอล

นี่ฮะเราก็ถามว่าเอ๊ะใครส่งมาให้อะลุงพล
ลุงพลบอกว่าแฟนข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ ดูไทยรัฐทีวี
แล้วเห็นว่าเมื่อวานนี้ลุงพลได้เสื้อฟุตบอลทีมหงแดงลิเวอร์พูล
นี่มันต้องเอาทีมโปรดไปสิปีศาจแดงแมนยู
นี่ฮะจิรยุทธ์ก็ไปช่วยแกะซิปแกะกระดุมลุงพลบอก
ช่วยฝากมาให้นะครับ พอได้ใส่นี่โอ้โหพูดหยอกล้อกับเราเลยฮะ ทีแรกลุงพลบอกจะไม่ใส่นะวันนี้คุณเขียนมาสอน บอกกลัวเปื้อน กลัวเปื้อน จะเอาไปแขวนไว้บนหิ้งจะเก็บใส่ตู้ เราบอกโอ้โหเสื้อตัวเก่งขนาดนี้แฟนข่าวส่งมาให้เนี่ยลุงพลต้องใส่แล้วลุงพลก็เลย
ฝากขอบคุณมายังแฟนข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะครับที่มอบ

คือลุงพลตื้นตันน้ำตาไหลเลยนะคะ ใช่คือลุงพลบอกได้แชมป์ไม่ได้แชมป์ไม่สำคัญหรอกสำคัญคือน้ำใจของคนไทยนี่แหละ ที่ส่งมาให้ จริงๆ

อุ๊บไปหลายบ้านนะคะไม่ใช่ไปแค่บ้านลุงพลนะคะ
แวะอยู่บ้านลุงพลก็เลยให้ดูบรรยากาศที่บ้านลุงพลต่อเนื่องกันหน่อย
อุ๊บเขาบอกว่าไปบ้านหลังนี้เขาก็ค่อนข้างกังวล
ก็คือบ้านของน้องชมพู่ต้องไปเจอคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่
คือประเด็นที่ว่าถ้าใครสักคนหนึ่งเนี่ย
จะนำเรื่องราวของน้องชมพู่ไปสร้างเป็นภาพยนตร์เป็นละคร
ก็ต้องไปถามผู้สูญเสียถามคนในครอบครัวเขาว่าเขายินยอมหรือเปล่า
มันก็เป็นในมุมเรื่องของลิขสิทธิ์อะไรต่างด้วยใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ครับ
อุ๊บก็ไปที่บ้านพ่อแม่ของน้องชมพู่นะคะ
อุ๊บก็แอบแซวขำแหละว่าเอ๊ะเขาจะติดป้ายไม่ต้อนรับอะไรหรือเปล่า
เหมือนที่มีป้ายว่าเรื่องของหมอปลามือปราบสัมภเวษีอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่พี่อุ๊บบอกว่าไม่เป็นไรก็ตั้งใจจะไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ด้วยใจนี่แหละ
อยากจะไปถามนี่แหละว่าจะเป็นไปได้ไหมถ้าจะนำเรื่องราวของน้องชมพู่มาสร้างเป็นละครเป็นภาพยนตร์เป็นซีรีส์ลักษณะแบบนี้นะคะ
แต่พอพี่อุ๊บลงรถปุ๊บพ่อแม่ของน้องชมพู่ก็นั่งอยู่หน้าบ้านพอดี
อุ๊บก็เดินเข้าไปเลยแบบนี้ค่ะเข้าไปคุยเลยจับไม้จับมือขออนุญาตสอบถาม
คือมีนายทุนเสนอเงินว่าเออน่าสนใจเรื่องนี้ลองสร้างเป็นซีรีส์ไหมพี่อุ๊บก็เลยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเลย โดยไม่ได้มาถามพ่อแม่พี่อุ๊บบอกขอโทษก่อนในเรื่องนี้นะคะ ครับ
แต่ก็ยังยืนยันว่าอยากจะได้คุณตุ๊กดวงตามารับบทแม่ของน้องชมพู่ ส่วนบทพ่อของน้องชมพู่เล็งให้เป็นคุณหนึ่งจักรวาล คุณอุ๊บบอกว่า ไม่ได้เป็นเรื่องแหกตามีในทุนให้เงินสิบล้านจริงๆ อืม ครับ
บรรยากาศระหว่างการพูดคุยก็เป็นกันเองนะคะแม่ของน้องชมพู่ก็เลยตอบคุณอุ๊บไปในลักษณะที่ว่า สบายใจได้คือแม่ไม่ได้โกรธที่จะสร้างหนังสร้างละครเพียงแต่ว่ายังไม่อยากให้ทำตอนนี้เพราะคดียังไม่จบคดียังไม่คลี่คลายและพ่อกับแม่ก็ยังทำใจไม่ได้ คุณอุ๊บก็เลยบอกว่าเข้าใจค่ะเข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่
รบการตัดสินใจทุกอย่าง ก็มีการพูดคุยกันแซวกันหยอกล้อกันบรรยากาศค่อนข้างจะเป็นกันเองนะคะพี่อุ๊บบอกว่าก็ก็คลายเครียดไปได้ตอนแรกก็เครียดไงเตรียมตัวเตรียมใจว่าเอ๊ะเจอพ่อกับแม่ของน้องชมพู่จะยังไงเนาะ ครับ มาให้กำลังใจกันนะครับพี่อุ๊บมาให้ ขอบคุณค่ะ

วันที่น้องหายแม่รับไม่ได้ว่าน้องเจออะไรบ้าง

มีพลังบางอย่างเพราะว่าพี่ตุ๊กสามารถแต่งให้สาวได้
และมีไฝเหมือนกันคือคาแรคเตอร์เป็นคนที่ตรงชัดเจน
คุณแม่เหมือน character เหมือนพี่ตุ๊กเลย

เอาไว้ก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณแม่
เดี๋ยวตอนแรกกลัวเหมือนกันว่าตายแล้ว
เห็นคุณแม่ออกข่าวว่าคือดุมากดิฉันจะเข้าหมู่บ้านได้ไหม

คนที่ด่าเขาก็ทำไปได้อย่างพี่

ริงบางคนก็บอกโอ้โหโม้หรือเปล่า

ถ้าเกิดอนาคตอีกห้าปีสิบปี

ถ้าหมอปลาไม่เล่นนะจะเล่นเองเลยใส่หนวดใส่เขาเติม
เมคอัพให้ดำถ้าหมอปลาเรื่องเยอะคิวเยอะไม่ว่างนะ
เขากำหนดให้เราต้องมาเจอกันจะช่วยทุกคนนะ
ไม่เลือกที่รักมักที่ชังเหมือนบางคน
ไม่ทราบไม่รู้ รักทุกคนช่วยทุกคน
นี่นะคะก็พูดคุยกันบรรยากาศแบบเป็นกันเองนะคะ
คุณอุ๊บก็ถามถึงเรื่องของการทำบุญครบร้อยวันของน้องชมพู่อะค่ะ
คุณอุ๊บบอกว่าอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพสมทบทุนด้วย
ถ้าพ่อกับแม่จะทำบุญเมื่อไหร่ก็ให้บอกนะคะ
พ่อก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องเอาเงินมาให้ก็ได้

แต่ถ้าอยากจะมามาทำบุญร้อยวันน้องชมพู่ก็มาได้ค่ะ
เตือนใจเราเหงื่อออกต้องได้ตังค์ เหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์ เราต้องทำงาน ที่เราเป็นอยู่เราก็อยู่ได้นะ เราอยู่กันได้ ค่ะ พอมีพอกิน
มีหนี้มีสินแต่เราก็หากันได้

โหจะหลับ

มาที่มามามา อยู่บ้านกอก
นี่ค่ะพี่อุ๊บก็บอกว่าสบายใจแล้ว
ได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่บรรยากาศเป็นไปด้วยดีเรียบร้อยดี
จับไม้จับมือกันแบบนี้นะคะครับ

ใช่ค่ะพี่อุ๊บบอกว่าพี่อุ๊บเองเป็นคนรักสุนัขอยู่แล้ว
ก็เลยไปเล่นกับเจ้าปลาส้มนะคะ
พี่อุ๊บบอกว่าเดี๋ยวจองปลาส้ม ไปเล่นซีรีส์ด้วย

แล้วพี่อุ๊บก็บอกว่าถ้าถูกลอตเตอรี่
เดี๋ยวจะขนเงินซื้อของมาให้น้องหมาในหมู่บ้านกกอกนะคะ

ยังไม่โดนปี้เหรอ รับบทปลาส้ม

ไก่กี่ตัวฮะอยู่ด้วยกันไหมอยู่กรุงเทพไหมเป็นสาวกรุงเทพไหมฮะ

โอเค เขาเชื่องเนอะ
เชื่อนางเล่นกับเด็กนางเล่นกับคน
เออนะ ไงไง
ติดเลยโอ้ยลูกโอ้ยรู้จักกันเมื่อไหร่เนี่ย

ใช่ครับปลาส้มนี่มันโอ้โหน่ารัก

น่ารักแล้วก็ไม่ดุขี้เล่นเนี่ยครับ

ก็เอาเป็นว่าทางคุณอุ๊บวิริยะ

ชี้แจงทำความเข้าใจให้คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ได้ทราบแล้ว

ที่บอกกับคุณอุ๊บวิริยะในวันนี้ก็คือ

เพราะว่าเรื่องราวที่จะถ่ายทอดออกมาแน่นอนว่า
มันคงหลีกเลี่ยงเรื่องของความสะเทือนใจเรื่องของความรู้สึก
แห่งความสูญเสียลูกสาวไม่ได้ อ่าแต่เวลาหลังจากนี้ไปจะเป็นยังไงเนี่ย ค่ะ
คุณอุบริยะเขาบอกว่าเดี๋ยวยังไงคดีจบคดีเรียบร้อย
ค่อยมาคุยกันอีกทีก็แล้วกันนะฮะวันนี้นอกจากคุยกับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะ
ได้ไปเจอลุงพล คุณอุ๊บวิริยะ ไปหาคุณตากับคุณยายด้วยได้เจอกันด้วย
คุณตาชาญคุณยายสมควรหลาโพคุณตาคุณยายของน้องชมพู่
นี่มานั่งเจอกันที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นั่นแหละ
เพราะว่าอยู่ไม่ไกลกันเดินมานิดเดียว ร้อยสองร้อยเมตรก็ถึงแล้วนะครับ
ก็ได้คุยกันอยู่นะครับ ตอนรับขับสู้ยิ้มแย้มกันดีนะฮะคุณตาชาญบอกว่า
คือถ้าจะพูดถึงเรื่องเล่นหนังเล่นละครอะไรก็ยังไงก็แล้ว
หน้าตาดีกันหลายคนนี่ฮะ ถ้าคุณอุ๊บจะนำเรื่องราวต่าง
ที่เกิดขึ้นในบ้านกกอกไปสร้างหนังสร้างละครเนี่ย
ในมุมของคุณตาชาญมองนะ มองว่ามันก็ทำได้นั่นแหละ ส่วนหนึ่งคือ
มันก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ให้พื้นที่บ้านกกอก

คุณอุ๊บก็ได้เจอกับพระอาจารย์บุญมาท่านเจ้าวาดวัดถ้ำภูผาแอกด้วยนะครับ
ก็ได้ขออนุญาตที่จะขึ้นไปไหว้หลวงปู่ลิ้น
ที่บริเวณพื้นที่บนถ้ำภูผาแอก
ขออนุญาตท่านเจ้าวาดเรียบร้อยนะครับเจ้าวาดท่านก็อนุญาตนะครับ
หลังจากนั้นก็ได้ขึ้นไปที่ถ้ำพระ
ได้กราบไหว้พูดคุยกับท่านเจ้าวาดบอกเจตจำนง
เรื่องการจะสร้างซีรีส์กกอก ก็เหมือนกับที่บอกกับครอบครัวน้องชมพู่
นี่ท่านเจ้าวาดท่านก็ พาเดินขึ้นไปนะครับ คุณอุ๊บวิริยะบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
เกี่ยวกับการเดินทางมาในพื้นที่ในวันนี้นะครับบอกว่าหลังจากได้คุยกับพ่อแม่ตายาย
แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่บ้านกกอกแล้วนะครับ ก็ได้ชี้แจงความตั้งใจของตัวเองที่จะสร้างซีรีส์บ้านกกอก
แล้วก็รับฟังความเห็นของหลายคนแล้วตอนนี้ในส่วนของตัวเองเนี่ยก็สบายใจขึ้น
เบาใจขึ้น ที่ได้ชี้แจงให้ทุกคนเข้าใจแล้ว ว่าคุณอุ๊บวิริยะเนี่ยเขามีความตั้งใจยังไงนะฮะ
ในการที่จะสร้างทำซีรีส์กกอกนะส่วนอนาคตจะเป็นยังไงจะได้ทำไม่ได้ทำจะแบบไหนยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เอาเป็นว่าวันนี้มาชี้แจงทำความเข้าใจให้กับทุกคนได้รับทราบว่ามีเจตนาเจตจำนงยังไง
เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของการนำเสนอข่าวคดีน้องชมพู่คุณตาท่านนี้ก่อนเสียชีวิตติดตามไทยรัฐทีวีดูข่าวคดีน้องชมพู่ต่อเนื่องเลยนะคะ
และก่อนจะเสียชีวิตสั่งเสียลูกหลานเอาไว้สองอย่าง
เรื่องแรกก็คืออยากจะให้เปิดเพลงของครูเพลง
คุณสุรพลสมบัติเจริญในงานศพอันนี้คำขอแรก
คำขอที่สองค่ะอยากให้ลูกหลานมาเล่าความคืบหน้า
คดีน้องชมพู่ข้างโรงศพทุกคืน
นี่คือคำสั่งเสียของคุณตานะคะ นี่ค่ะเราก็เลยนำมาเสนอให้คุณผู้ชมนะคะ ครับ
คือก่อนอื่นต้องขอแสงความเสียใจกับการเสียชีวิตของคุณตาพินปานโศกอายุเจ็ดสิบสี่นะคะ
คุณตาป่วยด้วยโรคประจำตัวศพตั้งไว้ที่บ้านในอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
อธิการสมพรเจ้าอาวาสวัดศรีประชุมชนลูกชายของคุณตาพินนะคะ
บอกว่าญาติพี่น้องจัดแต่งที่ตั้งโรงศพแบบย้อนยุคเน้นธรรมชาติ
รูปที่ตั้งหน้าศพก็ต้องเป็นรูปภาพยิ้มแย้มภายในงานห้ามเศร้าห้ามร้องไห้
เปิดเพลงครูสุรพลสมบัติเจริญตลอดทั้งงานตามคำสั่งเสียของตาพินนะคะ
อันนี้คือข้อแรก คำสั่งเสียข้อแรกสั่งเสียเอาไว้ว่า
ให้เปิดเพลงครูสุรพลจนจบงานศพนะ เพราะว่าคุณตาพินนะคะ
เป็นเงาเสียงของครูสุรพลนะคะ นี่ค่ะคือร้องได้หมดทุกเพลงแบบนี้ค่ะ
ดีเถิดนะพี่ขออวยพร ให้เจ้า ไปดี ลืมสิบหกปีเสียเถิดนะน้อง นึกว่าลำวัน เพื่อวันเราคืน ลืมคืน นี่คือภาพของตาพินก่อนเสียชีวิตคุณตาชอบร้องเพลงของคุณสุรพลมาก
คุณตาอายุเจ็ดสิบสี่ปี ก็ต้องทันยุคสมัยของราชาเพลงลูกทุ่งของไทยสุรพลสมบัติเจริญ เจ็ดสิบสี่ค่ะ

ค่ะนี่คือคำสั่งเสียแรกนะคะก็คือให้เปิดเพลงทุกคืน
ในช่วงของการจัดงานศพคำสั่งเสียที่สองค่ะ
ลูกสาวคนสุดท้องของคุณตาพินนะคะนางปนัดดาปานโศกอายุ
ลูกสาวคนนี้เป็นคนที่อยู่จนวาระสุดท้ายอยู่ใกล้ชิดตลอดนะคะ
เล่าให้ฟังว่าพ่อชอบดูข่าวช่องไทยรัฐทีวี
ดูทั้งวันทั้งคืนรู้จักชื่อนักข่าวแทบทุกคน

นี่ค่ะแล้วก็ช่วงที่เรานำเสนอข่าวนี้คดีน้องชมพู่ไม่ลุกไปไหนเลยค่ะ
ติดตามตลอด สิ่งที่อยากรู้ก็คือ ใครฆ่าน้องชมพู่
นี่คุณตาอยากรู้มากมาก ใช่เนี่ยเราก็ดูคุณภาคภูมิทุกคืน
คุณตาอยากรู้มาก นี่ค่ะ คุณตาสั่งเสียเอาไว้ว่า กราบขอบพระคุณคุณตามากมากฮะ ครับ
นี่ถ้าพ่อตายไปนะลูกหลานมาจุดทูบช่วยรายงานข่าวน้องชมพู่
ให้พ่อฟังทุกคืนข้างโลงนะ อยากให้ทำแบบนี้จนกว่าจะจับคนร้ายได้
ได้ยินว่าคุณพ่อนี่ชอบดูไทยรัฐช่วงช่วง เสนอข่าวน้องชมพู่มากเลย
แกติดตามติดตามตลอดอะข้าวอะแล้วตอนนี้แกคงกุ้มใจมากเลยว่าแกน้องชมพู่
ยังไม่ได้แกไม่รู้ไง คดียังไม่คลี่คลายเราก็ต้องติดตามแกตอนต่อไปอืมคดียังไม่คลี่คลายเลย
เราต้องช่วยแกนะเราต้องจุดทูปบอกแก โอ้ยขนาดครูจุลินนะ
แกยังดูแกไม่ไปนานอะ แกบอกว่า ผมได้ยินว่าตอนที่คุณพ่อเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเอ่อ

คุณพ่อก็จะดูโทรทัศน์ก็แหงนจะมองจอคอมพิวเตอร์มองทุกวันเลยมองเหมือนเหมือนจะดูข่าว ตีตีแมวลง
ใครไม่รู้แต่พ่อรู้หมด ได้ยินว่าชอบคุณภาคภูมิมาก
ใช่คุณพ่อคุณพ่อ

รู้จักชื่อนักข่าวทุกคนนะคะ ครับ
รู้จักทุกคน รู้จักรู้จักจริงๆเขาเขาดาราอะไรเงี้ยเขารู้จักหมดเพราะเขาดูข่าวอะดูเออ

ยิ่งช่องไทยรัฐนี่โอ้โหสุดยอดนะเขาตามตลอดนะคะ ใช่คุณพ่อนี่ชอบมาก

ทีวีนะคะดูทุกวันค่ะตีสามตีสี่เปิดมาต้องข่าวทั้งวันทั้งคืน พาไปโรงพยาบาล

วิราชัยเจริญสุขที่ท่านเห็นภาพอยู่เนี่ย ไปกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนแล้วก็ตำรวจชุดคลี่คลายคดีด้วย
ส่วนคุณลุงอีกคนนี้นะคุณลุงคนนี้ที่ติยืนคุยด้วยอยู่เนี่ยคือลุงคล้าย นะ ลุงคล้ายนี่เป็นชาวบ้านกกอกที่เชี่ยวชาญเรื่องการเดินป่าภูเหล็กไฟ
วันนี้เดินทางขึ้นภูเหล็กไฟกัน มีคำถามว่า ไปทำไมไปทำอะไร เจ้าหน้าที่บอกว่าให้ลุงคล้ายช่วยพาไปจุดที่เขาเรียกว่าถ้ำน้ำลอดหน่อย อยากจะไปตรวจสอบหน่อย
เพราะลุงคล้ายเคยให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ บอกว่าบริเวณถ้ำน้ำลอด อาจจะเป็นจุดที่คนร้ายนำตัวน้องชมพู่มาซ่อนไว้ที่นี่ก็ได้ ค่ะ
ในช่วงที่ยังหากันไม่เจอ ก่อนสุดท้ายจะเอาศพไปทิ้งไว้ที่ภูเหล็กไฟตรงจุดที่เจอศพกันนะครับที่ขึ้นไปจากบ้านห่างสัก หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร
การขึ้นภูเหล็กไฟวันนี้นะครับ โอ้โห คนนี้เข้ามาด้วยเหมือนเดิมต้องเรียกว่าตัวนี้ก็แล้วกันเจ้าปลาส้ม
สุนัขของน้องชมพู่ตัวนี้ฮะมันก็มาด้วยเหมือนเดิม พอรู้ว่าติจะขึ้นภูเหล็กไฟมันตามมาเลยฮะไปด้วยนะครับ มันก็เดินไปดมกลิ่นอะไรของมันไปกระดิกหางไปตลอดทาง
ชวัดเฉวียนออกไปมั่งแล้วมันก็กลับมาร่วมคณะเหมือนเดิม นี่ฮะท่านผู้ชมครับจุดที่ทีมข่าวของเราไปเนี่ยนะครับ เริ่มเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเนี่ยนะฮะคือจุดที่ไปเจอรอยเท้าน้องชมพู่ก่อน ที่เป็นจุดป่ามันสำปะหลังนะครับอยู่ห่างจากบ้านน้องชมพู่ประมาณ สองถึงสามร้อย เมตร หลังจากนั้น ทั้งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนตำรวจชุดคลี่คลายคดีด้วยลุงคล้ายด้วย แล้วก็ทีมข่าวของเราด้วยได้เริ่มเดิน
นไปที่บริเวณจุด นี้นะฮะจุดที่เป็นจุดต้นมะค้อที่อยู่ห่างไปสักห้าสิบเมตรจากจุดที่เจอรองเท้า แบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับตามภาพที่เราทำให้ ซึ่งเป็นอีกจุดที่ไปเจอรอยเท้าน้องชมพู่แล้วลุงคล้าย ได้พาเดินลัดเลาะไปตามป่าเผ็ก แล้วก็ต้นไม้ที่อยู่บริเวณตีนเขา ก่อนจะไปทะลุออกตรงเส้นทางหลักที่ชาวบ้านใช้เดินขึ้นไปบนภู
เส้นทางที่เดินมาจากสวนยางพารานะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากนั้นนะครับ ได้เดินไปตามเส้นทางขึ้นเขาภูเหล็กไฟซึ่งจะเป็นทางเรียบแล้ว แต่ก็มีต้นไม้มีป่าเผ็กที่อุดมสมบูรณ์ เพราะเป็นช่วงหน้าฝนด้วยช่วงนี้นะครับเดินไปสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร จะเริ่มเป็นเส้นทางลาดชัน เต็มไปด้วยก้อนหิน เป็นระยะทางหลายร้อย
ระวัง ตรงนี้ยังเรียบอยู่นะฮะเดี๋ยวสักพักนึงเนี่ยจะเป็นทางลาดชันละ จนไปถึงจุดที่เจอสามแยก
ทางด้านซ้ายไปแปดร้อยเมตรตรงจุดสามแยก จะเป็นจุดที่พบศพน้องชมพู่ที่ถูกทิ้งเอาไว้ ส่วนถ้าขวามือเนี่ย ไปสัก หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร ตรงจุดนั้นน่ะ เขาเรียก ค่ะ
ถ้ำน้ำลอดที่ลุงคล้ายเคยให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่า

ก่อนที่จะไปเจอศพน้องชมพู่
ตรงจุดที่พบศพที่เราทำสัญลักษณ์เอาไว้ตรงนี้ฮะตรงแผนที่ตรงเนี้ย
ตอนทุ่มหนึ่งของวันที่สิบสี่พฤษภาคม
คุณผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ขึ้นมาบนภูเหล็กไฟอีกครั้งนะครับผมซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็อยู่ห่างจากจุดที่พบ รอยเท้าของน้องชมพู่เป็นจุดสุดท้ายเนี่ยก็คือประมาณแปดร้อยเมตร ซึ่งจุดเนี้ยเป็นทางแยกก็คือแยกซ้ายและแยกขวาแยกขวานี่ก็คือจะไปตรงจุดที่พบศพน้องชมพู่ซึ่งอยู่ห่างประมาณแปดร้อยเมตรส่วนไปทางซ้ายเนี่ยก็จะไปทาง
ซึ่งมีความเชี่ยวชาญเนี่ย ในการเดินป่าเนี่ยสันนิษฐานว่าถ้ำตรงบริเวณนี้อาจจะเป็นจุดที่ คนร้ายนำตัวน้องชมพู่ไปซุกซ่อนไว้ก็ได้ครับผม คือวันนี้ที่ทีมข่าวของเราตามตำรวจชุดคลี่คลายคดีแล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนมาเนี่ยที่ให้ลุงคล้ายพาไป จุดประสงค์คือต้องไปที่ถ้ำน้ำลอด

ไม่เชื่อมติดกันนะมันจะลักษณะเป็นร่องลักษณะคล้ายปากถ้ำ ตรงนี้ครับ นี่ฮะ แต่ที่น่าสังเกตตรงร่องหินเนี่ย อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ที่ช่างภาพของเราแล้วก็คุณกิติศักดิ์ไปถึงตรงจุดนี้เนี่ย ดูตรงร่องหินไปเนี่ย ท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอนช่วยกันดูนะ คือพอดูเข้าไปแล้วเพ่งเพ่งเข้าไปดูเนี่ย มันเหมือนเป็นหน้าคนหรือหน้าอะไร

นี่ฮะพอเดินลัดเลาะไปอีกนะครับท่านผู้ชมครับเดินลัดเลาะไปอีกนะตรงจุดแถวนี้นะที่ลุงคล้ายบอกว่าเอ๊ะคนร้ายเอาน้องชมพู่มาซ่อนแถวนี้หรือเปล่านะครับไปเจอหินรูปร่างคล้ายกระโหลกอีกนะนี่ฮะดูไปแล้วมันดูคล้ายนะครับเนี่ยแถวนี้เจอหมดนะครับลักษณะที่เจอแบบนี้นะฮะ
เจ้าหน้าที่ขึ้นมาบอกว่าอยากให้ลุงคล้ายพามาดูหน่อย ที่ลุงคล้ายให้ข้อมูลว่า แถวนี้หรือเปล่า ที่คนร้ายเอาน้องชมพู่มาซ่อนตัวไว้แล้วหากันไม่เจอเนี่ย เพราะแทบไม่มีใครขึ้นมาแถวนี้อยู่แล้วไปเจออีกทีก็นู่นอะ ตรงจุดพบศพอะซึ่งอยู่คนละแยก ค่ะ อืม พอไปถึงจุด ที่เป็นถ้ำน้ำลอดนะครับท่านผู้ชม

ในถ้ำน้ำลอดนะครับพบรอยกองไฟแล้วก็ดินด้วย ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับที่พบ บนเท้าน้องชมพู่นะ เท้าน้องชมพู่เนี่ยจะมีรอยดินรอยไฟอะไรตรงนี้อยู่เหมือนกับคราบเขม่าอะไรพวกนี้นะครับ พอลงไปเนี่ยเออ มันคล้ายๆนะครับ แล้วก็ยังพบว่ามีหยดน้ำหยดอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่มาก พบว่าในถ้ำ ถามว่าคนอยู่ได้ไหม
จะเอาน้องชมพู่มาซ่อนตรงนี้หรือเปล่า ติเข้าไปดูเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปดูนะฮะเราขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ ติบอกว่า คนอยู่ได้นะฮะ สูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรอะพื้นที่ตรงเนี้ย ถามว่าถ้าคนจะเข้ามานั่งอยู่ตรงเนี้ยอยู่ได้ไหมอยู่ได้ นี่อืม ค่ะ ในถ้ำเลยนะครับในถ้ำน้ำลอด อาถามว่าถ้าตัวคนอยู่ได้ น้องชมพู่ตัวเล็กอยู่แล้วเด็กสามขวบไม่ต้องห่วงตัวผู้ใหญ่สูงๆก็อยู่ได้ก็เดินค่ะ
ก้มตัวหน่อยมานั่งนั่งอยู่เนี่ย แล้วมีอากาศหายใจได้ไหมล่ะ ข้างในเนี่ยติบอกว่าอากาศค่อนข้างถ่ายเทนะครับ เพราะมันเป็นทางทะลุนะฮะมันทะลุไปถึงอีกด้านหนึ่งของถ้ำอะ มันไม่ใช่ว่าถ้ำแล้วมันอับเลยอะ แล้วไม่มีอากาศ อืม คือมันมีช่องช่องอากาศทะลุนี่ไง ใช่เนี่ยติเลยเนี่ยลองหมอบคลานไปเรื่อยๆอะ มาโผล่ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้น ค่ะ

ภายในจุดแถวแถวปากถ้ำอะนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะคล้ายไม่คล้ายอะไรยังไงกับที่ติดอยู่ที่เท้า วันที่เจอศพน้องชมพู่นะฮะ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ มุดถ้ำลอดถ้ำคันผ่านถ้ำมาประมาณ หกถึงเจ็ดเมตรนะครับ
ก็จะมาเจอทางออกอีกทางหนึ่งซึ่งอยู่ตรงบริเวณนี้ ซึ่งการ ที่จะเข้ามาตรงเนี้ย คือ ต้องคาน อย่างเดียว บริเวณในถ้ำเนี่ยก็จะมีน้ำบ้างน้ำอยู่บ้างน้ำไหลผ่านมาอยู่บ้างแล้วก็จะมีพวกดิน ดิน ดินร่วนแล้วก็ดินทรายนะครับ แต่ ก้อนหน้า นั้น ทาง ทางออกจะออกไม่ได้นะคุณกอง
ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนนะครับซึ่งวันนี้ก็ไปกับชุดคลี่คลายคดีด้วยนะครับ
ก็คือนายนพัศกรตะวันคำกับนายกรีธาพลพรมสาขาณสกลนครนะครับ ทีมข่าวเราก็ตามขึ้นไปด้วย
ทั้งสองท่านบอกว่าลำทานบริเวณปากถ้ำด้านบนช่วงนี้จะเห็นว่ามีน้ำขังอยู่บ้างเพราะว่าฝนตกหนักต่อเนื่องมาหลายวัน
แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าแรงซึ่งจะตรงกับช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ยช่วงสิบเอ็ดพฤษภาคมถึงสิบสี่พฤษภาคมช่วงนั้นเนี่ย
จะไม่มีน้ำเลย ลำทานแถวนี้จะแห้งหมดเพราะเป็นหน้าแรง
ส่วนด้านล่างถ้ำจะชื้นตลอดทั้งปีแล้วก็มีน้ำหยดจากหินตลอดทั้งปีเหมือนกัน
ไม่ว่าหน้าฝนหน้าแรง หน้าแรงก็ยังมีน้ำหยดนะ
ซึ่งน้ำเนี่ยสามารถใช้ดื่มประทังชีวิตได้ด้วยนะครับถ้ามีพวกใบไม้ มีขวดมีอะไรมารองเนี่ย
รองน้ำมาดื่มได้เลยอะ ถึงจะหยดน้อย แต่หยดตลอดนะครับ
ดทั้งวันทั้งคืนแล้วในถ้ำเนี่ยแม้จะไม่ใหญ่มาก
แต่คนนั่งพักนอนพักได้นี่เจ้าหน้าที่บอกนะครับ
ทีนี้ถ้าข้อสันนิษฐานตามที่ลุงคล้ายให้ข้อมูลว่า
คนร้ายเอาน้องชมพู่มาพักมาทิ้งมาซ่อนตรงนี้หรือเปล่า
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนบอกว่าถ้าหากมีการนำเด็กมาซ่อนตรงนี้จริงเนี่ย
คือยังไงซะ ถ้าเด็กยังมีชีวิตอยู่นะณเวลานั้น
ก็ปีนขึ้นมาเองไม่ได้ เพราะมันชันมากแล้วก็ลึกด้วย
ดังนั้นถ้าสมมุติว่าน้องชมพู่ถูกพาตัวมาจากบ้าน
จะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่แล้วพามาถึงตรงนี้
แล้วเอามาทิ้งเอามาซ่อนไว้ตรงนี้
มีทางเดียวที่เด็กจะมีชีวิตรอดแล้วอยู่ได้เนี่ย
คือต้องกินน้ำที่หยดลงมานั่นแหละ
แต่เด็กสามขวบจะทำได้ไหม
จะเอาอะไรมาลองน้ำแล้วดื่มใช้มือลองเอง
ใช้ปากให้น้ำหยดลงมาใส่เอง หรือหาใบไม้มารองน้ำเอง
เด็กสามขวบจะคิดจะทำแบบนั้นได้หรือเปล่า
ถ้าเด็กเจอเหตุการณ์แบบนั้น แต่ปีนขึ้นลงเองเนี่ยคงจะลำบากแน่
ส่วนเรื่องกองไฟที่เจอในถ้ำนะวันนี้
เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่รู้ว่าใครมาก่อทิ้งเอาไว้แล้วก่อไว้ทำไม
เพราะหากก่อไฟในถ้ำเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้อากาศเนี่ยมันน้อยลง
ออกซิเจนมันจะถูกเผาผลาญไป
ก็ไม่รู้ว่าใครมาแล้วมาก่อไฟอะไรยังไง

ก็ยอมรับว่ามันก็หาคำตอบยาก
เพราะว่าใครขึ้นมาขึ้นไปอะไรยังไงมาทำอะไรไว้เนี่ย

ค่ะ ถ้าถ้าสมมุติว่ามีเอามีคนเอาเด็กไปไว้นะครับ
อันนี้ผมคิดว่า เด็กขึ้นเองไม่ได้ครับไม่ได้แน่นอน
เพราะว่าช่องที่ทางขึ้นทางลงมันจะสูงมากแล้วก็ชัน
มันจะเป็นเป็นหิน ไม่สามารถขึ้นได้ครับ
แต่ถ้าถามว่า ถ้าเอาเด็กไปขังไว้ตรงนั้นแล้วจะ อยู่ได้ไหม
ผมว่าไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าไม่มีอาหารกินอย่างมาก
ลองคิดดูว่าเด็ก ไม่น่าจะรู้จักคำว่าไปลองเอาน้ำที่หยดลงมาด้วยซ้ำ ครับ
ถ้าหิวจริง แล้วภาชนะที่รองในถ้ำนั้นก็ไม่มีอะไร

น่าจะคิดไม่ออกว่าจะต้องเอาอะไรลองกินแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมคะลุงคล้ายที่พาทีมข่าวของเราขึ้นไปนะคะได้เล่าเรื่องราวความฝันให้ฟังค่ะ
คล้ายบอกว่าช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไปฝันนะคะ
ฝันว่าตัวลุงคล้ายเองกับพ่อเบียร์เจอน้องชมพู่เจอตอนเสียชีวิตแล้ว
แล้วก็ ฝันว่าเหมือนกับได้ขึ้นไปที่ลำทานบริเวณถ้ำน้ำลอด
ตอนนั้นเนี่ยน้ำเต็มลำทานไหลลงถ้ำแบบแรงมากในความฝันน่ะนะคะ
แล้วก็ไหลลงไปด้านล่าง สุดท้ายเนี่ยไปเจอของบางอย่าง
มองไม่ชัดว่าเป็นผ้าหรือรองเท้าสีขาว ตอนนั้นตั้งใจจะเก็บเอาไปให้ตำรวจเพราะคิดว่าได้ของดีแล้ว
เพราะว่าเป็นช่วงที่กำลังหาเสื้อน้องชมพู่ จู่ๆมีผู้ชายคล้ายๆกับวัยรุ่น สูงประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร
ปรากฏตัวขึ้นมา แล้วห้ามลุงคล้ายว่าอย่าหยิบนะ ไม่ให้หยิบของค่ะ แล้วก็พูดว่าไม่ต้องเอาไป ไม่ใช่ของลุง
แต่ลุงบอกว่าไม่ได้จะหยิบจะเอาไปแจ้งตำรวจก็มีการยื้อแย่ง
แล้วก็ต่อยกัน แต่สู้ไม่ได้ค่ะผู้ชายที่อยู่ในฝันก็พูดขึ้นมาว่าลุงอย่าทำเลยเพราะไม่ใช่ของลุง
ถ้าลุงจะสู้ผมลุงสู้ไม่ไหวหรอกไม่ใช่เรื่องของลุงกลับบ้านไปซะนี่คือความฝันนะคะ
จากนั้นเนี่ยลุงคล้ายบอกว่าก็เดินลงภูเขา แล้วก็สะดุ้งตื่น แต่พอตื่นแล้วเนี่ยมันปวดมือจริงๆเหมือนกับว่าไปชกไปต่อยกับใครมาจริงๆ
ผมก็หยิบไป หยิบไปผมก็ว่าเออดีแล้วผมจะได้เอาไปแจ้งเจ้าหน้าที่ผมได้ของดีแล้วผมว่า ไม่รู้ว่าคนมันมาที่ไหนนะเป็นผู้ชายนะไม่ต้องเอาไปหรอกไม่ใช่ของมึง ของกูผมว่าผมไม่ให้นะ
ของกูกูบอกมึงแล้วว่าเป็นของกูกูไม่ให้มึงผมว่าผมไม่ให้น่ะ
ทีนี้เขาเลยมาแย่งเอาไอ้ของเขาน่ะผมก็เลยต่อย
ต่อยเขาต่อยยังไงก็ไม่ลงอะ ผมก็เจ็บเลยแหละเจ็บไอ้เขาเรียกอะไรกำปั้นเนี่ยครับ ครับ
ไม่ใช่เรื่องของมึงมึงกลับไปเลยมึงไม่ชนะกูหรอกผมก็กลับไป
ผู้ชายผมก็ว่าเป็นวัยรุ่นอยู่นะ หน้าตาคนสีสูงสูงขาวๆแต่แต่ไม่ต่ำนะมันชวมขาวๆอยู่
แต่เขาก็ไม่น่ากลัวนะเขาก็ดูหน้ารีบอยู่ปกติอยู่
นี่นะคะลุงคล้ายก็บอกว่าก็ใครจะเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไร
แต่พอหลังจากฝันแบบนี้เนี่ยโอ้โห ตำรวจมาเลยนะคะ ฝันปุ๊บรุ่งเช้ามาตำรวจมาถึงบ้าน
มาสอบปากคำแล้วก็มาขอความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของสภาพพื้นที่อะค่ะ ครับ
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ไปขยายผลต่อนะครับจากข้อมูลที่ได้จากข้อสันนิษฐานที่ได้
ในวันนี้ที่ลุงคล้ายพามาดูที่ถ้ำน้ำลอดตรงนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้มีผู้ที่เดินทางมาจากสกลนครมาที่บ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
เขาบอกว่าเคยเคยเดินทางมาแล้วนะแต่วันนี้ต้องย้อนกลับมาเพราะว่ามันมีเหตุต้องย้อนกลับมาหน่อยนะครับ
เป็นประชาชนที่เดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับความจริงก็มาจากหลายที่นะครับ
แล้วช่วงเที่ยงเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อนายกรพัฒน์อันสุกเป็นชาวอำเภอพันนานิคม
จังหวัดสกลนคร นี่ฮะ เขามาให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่แล้วก็บอกว่าเมื่อเดือนที่แล้ว
เคยมาแล้วครั้งหนึ่งมาเยี่ยมมาให้กำลังใจพ่อกับแม่น้องชมพู่แล้วตอนนั้นที่มาเนี่ยได้มอบสลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งใบ
เอาไว้ให้กับพ่อกับแม่น้องชมพู่ เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลที่จะออกรางวัลงวดหนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานะซึ่งก็ออกไปแล้วรางวัลเนี่ย
ตอนนั้นก็ให้เอาไว้หนึ่งใบเผื่อจะมีบุญร่วมกัน เลขที่ให้เอาไว้ในวันนั้นคือ สี่ห้าห้าสามเก้าหนึ่ง นะครับ
ซึ่งนายกรพัฒน์บอกว่าตอนนั้นมั่นใจว่ายังไงซะ ต้องถูกรางวัลนะนะโดยเฉพาะเลขเก้าหนึ่งเนี่ยจากสถิติของตัวเอง
มักจะถูกเลขเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเดือนสิงหาคมของทุกปี เขาก็เลยตั้งใจเลยก่อนจะมาหาพ่อกับแม่น้องชมพู่ในวันนั้นนะนะไปที่เต่างอยแล้วไปซื้อเลขเก้าหนึ่งมาสามใบ ก็ให้แม่น้องชมพู่เก็บไว้หนึ่งใบอีกสองใบเก็บเอาไว้เอง แล้วก็ กลับบ้านไป นะ คือก่อนจะกลับบ้านในวันนั้นเนี่ยไปจอดรถแล้วเดินไปไหว้ศาลหลักบ้านก่อน คือที่
บ้านกกอกที่หมู่บ้านที่นี่จะมีศาลหลักบ้านอยู่นะฮะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบ้านน้องชมพู่เท่าไหร่หรอกนะครับเนี่ยฮะเขาเดินไปไหว้ก่อนในวันนั้นไหว้ศาลหลักบ้านยกมือไหว้ขอพรบอกหากโชคดีถูกรางวัลมากกว่าหนึ่งหมื่นบาทเดี๋ยวจะซื้อของมาถวาย แล้วนี่ฮะวันนี้ซื้อข้าวซื้อของมาถวายศาลหลักบ้านที่บ้านกกอกจริงๆครับท่านผู้ชมครับ

บ้าน มาขอไว้ได้จริงๆฮะถูกรางวัลมากกว่าหนึ่งหมื่นบาทจริงๆได้ตั้งเกือบห้าหมื่นก็เลยนำสิ่งของต่างๆมาไหว้ศาลหลักบ้าน ปักธูปสิบแปดดอกถวายขันห้า นำพวงมาลัยดอกไม้สดสิบเอ็ดพวงมาถวายศาลหลักบ้านตามสัญญา แล้วก็เยี่ยมพ่อกับแม่น้องชมพู่ไปในตัวด้วย มอบเงินช่วยเหลือไว้ให้ ที่มีโชคด้วยกันเนี่ยนะ
ไหนก็ไหนถือว่ามีโชคด้วยกันก็แล้วกัน ก็เลยมอบเงินไว้ให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไปไหว้ยกมือไหว้ศาลเจ้าบ้านกกอก
สาธุขอให้ข้าพเจ้าจงมีโชคมีชัย
ถ้าข้าพเจ้าถูกหวยขึ้นได้
หนึ่งหมื่นขึ้นไปข้าพเจ้าจะซื้อพวงมาลัยดอกไม้มาบูชา
ก็เลยมาตามนัดมาตามสัญญา
ผมแบ่งให้พ่อน้องชมพู่หนึ่งใบวันนั้นนะ

แบบ เก้าสองเป็นหลายใบพอสมควร

ตั้งใจมอบเท่าไหร่ครับ ก็

เอาแค่หนึ่งพันเบาๆก่อนนะ

เขาถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลหลายครั้งนะครับ ค่ะ

เคยถูกสลากินแบ่งรัฐบาลติดต่อกันสี่งวดซ้อนมาแล้วด้วย

ได้ผูกข้อไม้ข้อมือให้กับคุณแม่น้องชมพู่ด้วย
ขอให้พ่อกับแม่น้องชมพู่เนี่ยสู้
แล้วก็ไปไหว้ สารหลักบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ

บอกถ้าเกิดงวดหน้าถูกรางวัลอีก

จะมาเป็นเจ้าภาพสร้างสารหลักบ้านให้ใหม่ด้วย
คุณผู้ชมคะต่อเนื่องที่เรื่องของพระนรชิตวงศรีชาค่ะ
ตั้งแต่ช่วงต้นของรายการเราให้ดูบรรยากาศว่า
พระท่านมาจากอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม

แต่ท่านบอกว่าจะไปบ้านพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ด้วย

พาไปดูที่บ้านพ่อแม่น้องชมพู่นิดนึงนะคะ

ผูกสายสินข้อมือเพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็มอบเงินจำนวนหนึ่งพันบาทให้ด้วย

ไม่เหมือนกันนะคะไม่ได้เป็นญาติอะไรกับพ่อแม่ของน้องชมพู่ด้วย
พระนรชิตวงศรีชานะคะครับ
ก็ให้ดูบรรยากาศ หลายที่นะ ใช่ค่ะ
จะได้ครบถ้วนรอบด้านนะคะ
เอาย้อนไปดูบ้านลุงพลอีกหน่อยกันแล้วกัน
เพราะว่าก่อนที่พี่อุ๊บวิริยะจะกลับกรุงเทพเนี่ย
ก็เลยไปทานข้าวกับลุงพลป้าแตนก่อน
นี่ฮะคุณแจ๊กกะรีนผู้สื่อข่าวบันเทิงของเรา
บรรธิการข่าวของเราก็ได้ทานข้าวด้วย
ล้อมวงกินข้าวกัน
นี่ฮะทุกผู้ชมครับ วันนี้

ส้มตำผัดหมี่ซุปหน่อไม้
กุญเชียงทอดลูกชิ้นทอด
นึ่งข้าวเหนียวนี่ฮะแม่

ส้มตำที่บ้านกอกนี่อร่อยจริงนะคุณเขียนมาสอน

คุณเขียนมาสอนต้องไปทานฮะอร่อยจริง

ไปอีกสักทีไหมล่ะ อยากไปผมอยากไปมาก
จะไปทานส้มตำที่นั่นอร่อยจริง
นี่ครับคุณจักรีนบอกโอ้โหอร่อยแซ่บจริง
นี่ลุงพลก็เปิบข้าวเหนียวเลย
ซวบเข้าไปในคุณแจ๊กกะลีนเห็นไหม ผัดหมี่เนี่ย ค่ะ
คุณอุ๊บวิริยะบอกว่าเพิ่งได้เห็นป้าแตนตัวจริงเนี่ย
เพราะว่าตอนแรกที่มาเนี่ยที่เจอกันช่วงแรกนะ
ช่วงนั้นป้าแตนก็ติดธุระด้วย

สวยแบบเล่นหนังเล่นละครได้เลย
นี่ ป้าแตนยิ้มเลย

ตอนสาวป้าแตนสวยไหม

เราเคยเอารูปตอนที่ลุงพลป้าแตนสาวมาให้ดูหนุ่มเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ได้เจอลูกชายสองคนกับลุงพลป้าแตนนะครับ
คุณอุ๊บวิริยะบอกว่าโตไปเห็นแล้วนี่ต้องหล่อแบบพ่อแน่นอน
เพราะฉะนั้นทาบทามไว้ก่อนเลย
อยากเป็นดาราบอกลุงได้นะ

สรุปพี่อุ๊บสนใจทั้งครอบครัวนะฮะ
ลุงพลป้าแตนนะลูกชายสองคน
แต่ลุงพลกับป้าแตนบอกว่าอ๋อเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอเวลาที่เหมาะสมก่อนนะ

ทั้งคู่รวยยิ่งแก่ยิ่งรวย

ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณอุ๊บนะครับ
ที่มามอบโอกาสให้ทางครอบครัวแล้วก็ญาติญาติครับ
ผมเชื่อว่าสิ่งดีเหล่านี้
คนทั้งประเทศต้องการสิ่งนี้มากครับ
ผมเชื่อว่าโอกาสนี้ ทางครอบครัว ก็น่าจะพร้อมรับนะ
แต่ว่าก็ต้องให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ

นี่ฮะพี่อุ๊บบอกว่าป้าแตนสวย
สาวสวยไหมสวยแบบขนาดไหน
ลุงพลบอกโอ้โหสาวสวยนี่ไงเห็นไหม
เห็นไหมป้าแตน ตอนสาวเลย

ถูกต้อง ลุงพลบอกร้องเพลงจีบเลยตอนนั้น

ป้าแตนบอกว่าเป็นแฟนกับฉันแล้วต้องเลิกร้องเพลงแล้วล่ะ

ลุงพลยอมเลิกเลยนะไม่ร้องเพลงแล้วนะ

นี่ฮะลุงพลหนุ่มก็หล่อนะ
เราก็เคยเห็นภาพลุงพลตอนหนุ่มนี่ป้าแตนตอนสาวนะฮะ
นี่เห็นไหมลุงพลตอนหนุ่มโอ้โหเป็นยังไง
เอามาให้ดูกันฮะ ค่ะ ตอนหนุ่มสาว
ดูภาพบรรยากาศลุงพลถ่ายรูปนี่ก็รู้แล้ว
ด้วยท่าใช่ไหม รู้ว่ายุคไหน ใช่

แต่ความเป็นธรรมชาติไงคะไม่มีการแต่งเติมเสริมแต่ง
หน้าเนอร์ก็ไม่แต่ง เนี่ยคือแบบความธรรมชาติจริง ถูกต้อง
ใช่ครับนะคะคุณผู้ชมคะพอพูดถึงลุงพล
เดี๋ยวมาดูความคืบหน้าการสร้างบ้านใหม่ของลุงพลหน่อยนะคะ
เรามีให้ดูทุกวันนะคะว่าแต่ละวันคืบหน้าไปถึงไหนยังไงบ้าง
บางวันก็ไปช้าหน่อยเพราะคนมาให้กำลังใจลุงพลเยอะ
บางวันฝนตกด้วยอะไรด้วยมันก็มีหลายอย่างค่ะ
นี่นะคะก็ไปต่อเติม
คือจริงแล้วก็ลงมือกันตั้งแต่ยี่สิบเก้ากรกฎาคม
จนถึงวันนี้ถือว่าคืบหน้าเยอะมากคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ช่างไปติดฝ้าเพดานฉาบปูนผนังนอกบ้านทั้งหมด
ก็ถ้าทั้งสองอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มทำห้องน้ำนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มทำห้องน้ำแล้วถ้าห้องน้ำเสร็จก็จะปูพื้นกระเบื้อง
สุดท้ายก็คือการทาสีค่ะช่างบอกว่าน่าจะเสร็จก่อนวันเกิดลุงพลสิบเจ็ดสิงหาคม
ก็นี่จะเป็นของขวัญวันเกิดชิ้นใหญ่ให้กับลุงพลในปีนี้นะคะ
ช่างบอกว่าน่าจะเสร็จทันสิบเจ็ดสิงหาคมแน่นอน
ก็อาจจะได้ขึ้นบ้านใหม่พร้อมกับจัดงานวันคล้ายวันเกิดไปเลย นะคะ
นะวันนี้วันที่ห้าสิงหาคม อีกสิบวัน ยังมีเวลา
แต่ดูก็เสร็จเยอะแล้วล่ะนะอีกนิดเดียว
ท่านผู้ชมครับถ้าพูดถึง เรื่องของลุงพลเนี่ย
พี่อุ๊บวิริยะที่บอกว่าจะสร้างหนังสร้างละครซีรีส์กกอก
อยากให้ลุงพลรับบทลุงพลเองเนี่ยนะ
ถ้าลุงพลไม่รับบทพี่อุ๊บเขาบอกถึงใครยังไงก็ไม่แน่ใจ
แต่นี่ฮะคุณสงกรานเตชนรงค์
ไม่ได้บอกว่าคุณสงครานเขาจะมารับเล่นหนังให้กับพี่อุ๊บนะ
โพสต์เขียนแคปชั่นน่ารักนะตอนนั่งถ่ายภาพส่งยิ้มหวานเนี่ย
ทักกันผิดไม่เกรงใจลุงเขาเลย
เหมือนไหมทางทรงผมเนี่ยใช่
เขาโครงหน้าก็เออก็ดูคล้ายไหม
ต้องเอาภาพมาเทียบแหละนี่ไงถึงจะรู้ว่าเหมือนหรือเปล่า

คางปากคิ้วตาหน้าผากทรงผมใบหู
เอาเป็นว่าเหมือนกันแล้วกัน นี่

เปรียบเทียบเลยฮะคุณสงกรานกับลุงพล
บอกเออคล้ายจริงคล้ายคลึงจริง นะคะ
แสดงว่าลุงพลนี่เขาดังจริงนะนะคะครับ

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้นิดนึง

ดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาและนักสื่อสารวิทยาศาสตร์เนี่ย
ใช้เพจของอาจารย์แชร์คลิปจากเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กหนึ่งที่โพสต์เอาไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก
เป็นการเหมือนกับว่าเฉลย มายกล วิธีการเสกของให้ตั้งได้ ครับ
ประเด็นมันก็ สืบเนื่องมาจากหมอเอกที่เรานำเสนอข่าวไปฝ่ามือพลังจิตนะคะ
เดี๋ยวไปดูหมอเอกก่อนหมอเอกที่ไปบ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
จะแก้ท่านผู้ชมจะได้คิดออกว่าตอนนั้นที่มาแล้วเขาโชว์อะไรของเขาไว้
คือหมอเอกเนี่ยค่ะบอกว่าหมอปลาให้กำลังใจลุงพล
หมอเอกขอให้กำลังใจพ่อแม่ของน้องชมพู่ก็แล้วกัน
แล้วก็ไปทำพิธีให้ที่บ้านพ่อแม่ของน้องชมพู่ปลุกเสกเบี้ยแก้ให้กับพ่อแม่ของน้องชมพู่
แล้วในมือของหมอเอกสังเกตเบี้ยแก้ดูนี่นี่
มันขึ้นได้ อยู่ดีดีขึ้นมาแบบนี้นี่ ฟื๊ดแล้วแกก็ปิดเลย
ใช่ นี่ค่ะ ซึ่งวันนั้นนาริสบุญนิ่มก็ถามว่าเอ๊ะมันทำได้ยังไง
ทีมข่าวถามหมอเอกก็บอกว่าใช้พลังใจในการทำให้ลอย
คนที่ทำได้ต้องมีวิชาอาคมปฏิบัติธรรมมาเยอะพอสมควร
หมอเอกบอกผมเป็นรือสีมาสามสิบปีอยู่ป่าอยู่เขาใช้ชีวิตคนเดียว
ฝึกฝนวิชามาแต่ก็ไม่ได้จะเอาไปอวดใครแต่ฝึกฝนวิชามาจริง
อันนี้คือคำตอบจากหมอเอกฝ่ามือพลังจิตนะครับ
แต่อีกคลิปหนึ่งที่อาจารย์เจตเป็นคนแชร์เอาไว้จากเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กหนึ่งที่เขาแชร์ไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก
ก็เป็นลักษณะของการเฉลยมายกลวิธีการเสกของให้ตั้งได้
เดี๋ยวไปดูนะคะว่าวิธีการที่จะทำมาให้อะไรที่อยู่ในมือมันตั้งได้เนี่ย
เฮ้ย นี่ทำได้จริง ง่ายๆเพื่อนเลย เทคนิค เนี่ยอันนี้คือ แม่เหล็กพลังแรงสูง ก็คือวิธีเล่นเล่นง่ายๆ
ให้เพื่อนๆดูว่าเมื่อเหรียญบาทอยู่บน แม่เหล็กแล้วเป็นไง
มันจะตั้งขึ้นเองเอาง่ายๆเดี๋ยว

เทคนิคการทำประหลัดขิกให้ตั้งหรือว่าอะไรเงี้ย
มันก็เป็นเทคนิคเดียวกัน

ซ่อนไว้ด้านล่างค่ะด้านใต้ค่ะดังนั้นเวลาอะไรที่อยู่ในฝ่ามือ
แล้วก็มีแม่เหล็กอยู่ด้านล่างครับเวลาขยับเนี่ยก็จะตั้งขึ้นมาได้
อืม ไม่รู้ว่า อาจจะไม่เกี่ยวกันก็ได้ ใช่ไม่รู้ว่าจะคล้ายกับ
แก้ของหมอเอกหรือเปล่า แต่จากประเด็นเบี้ยแก้ของหมอเอก ครับ
คนก็ตั้งข้อสังเกตไงคะว่าเบี้ยแก้อยู่ดีขึ้นมาแบบนี้ได้ยังไง
อาจารย์เจก็เลยบอกว่าในมุมตามหลักวิทยาศาสตร์มันก็มีแหละ
การทำอะไรลักษณะแบบเนี้ย ซึ่งอาจารย์เจตอาจจะหมายถึงเคส
เพราะว่าทางหมอเอกเขาบอกว่าเขามีพลังอะไรของเขาเนี่ย